อีกฝั่งหนึ่งครับที่เป็นบริเวณทางฝั่ง แยกเกียรติกายนะครับ
จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับมีกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ทยอยเดินออกมาจากบริเวณหน้าอาคารรัฐสภากันแล้วครับ
ซึ่งจุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ
คือแยกเกียรติกายตรงทางเข้าที่จะมุ่งหน้าไปวัดแก้วฟ้าจุรามณี
และทางด้านซ้ายมือก็คือที่จะมุ่งหน้าไปยังรัฐสภาครับ
นี่เป็นภาพมุมกว้างนะครับที่เห็นอยู่ว่ามวลชนเนี่ย
เริ่มทยอยเดินกลับออกมาจากทางอาคารรัฐสภานะครับ
แต่ยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างชัดเจนนะครับ
ว่าตอนนี้ได้ประกาศยุติการชุมนุมแล้วนะครับ
ซึ่งทางแกนนำที่ประกาศออกเครื่องขยายเสียง
อยู่บริเวณแยกเกียรติกายนะครับก็ยังคง
ซึ่งในตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังบรรยากาศ
แกนนำนะครับ กำลังที่จะประกาศ
ทิศทางของการชุมนุมอีกครั้งให้ชัดเจนนะครับ

จะ ดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับเป็นการปราศัย
ถึงการ สลายการชุมนุมของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ซึ่งตอนนี้ตอนระหว่างที่มีการปะทะกันฝ่าแนวกั้น
ของตำรวจควบคุมฝุงชนไปมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
และก็มีผู้บาดเจ็บที่เป็นฝั่งของทางตำรวจด้วยนะครับ
ซึ่งในตอนนี้เหมือนกับว่าทางแก่นำนะครับ
ก็จะประกาศยุติการชุมนุมแล้วนะครับ

ที่กำลังจะออกไปรับคนเจ็บ มาให้การรักษานะครับ
บริเวณวัดใหม่ทองเสนนะครับ

เป็นสัญญาณว่ากำลังจะยุติการชุมนุมภายในค่ำคืนนี้นะครับ
และเดี๋ยวจะมีการรายงานออกมาที่ชัดเจนอีกครั้งนะครับ
ว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการนัดหมายกี่ครั้ง
ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับทางแกนนำได้ประกาศออกเครื่องขยายเสียงแล้วนะครับ
ว่าในเวลา สิบหกนาฬิกานะครับจะนัดกันอีกครั้งบริเวณแยกราชประสงค์นะครับ
และพรุ่งนี้ก็จะเป็นการประชุมและลงมติให้เสร็จสิ้นถึงการพิจารณาแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญนะครับ ชัดเจนแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับการชุมนุมที่บริเวณด้านหน้ารัฐสภาล่าสุด
เมื่อประมาณ๒๑นาฬิกาที่ผ่านมา
มีการประกาศยุติการชุมนุมไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
โดยนายพาริชชีวรักษ์หรือเพนกวิน

มีการยุติการชุมนุมแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ซึ่งกำหนดการนั้นในวันพรุ่งนี้
นายอานนท์นำพามีการนัดมวลชนในเวลาสิบหกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้
จะไปชุมนุมกันที่บริเวณแยกราชประสงค์
โดยเจ้าตัวบอกนะครับว่าต้องการที่จะระดมคนให้ได้หนึ่งล้านคน
ให้เป็นการชุมนุมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย

กลุ่มมวลชนบางส่วนนั้นถึงแม้ว่าจะมีการประกาศยุติการชุมนุมไปแล้ว
แต่ยังมีการทำกิจกรรมอยู่บริเวณด้านหน้าแนวของตำรวจ
ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่ากิจกรรมที่เขาทำนั้นเป็นกิจกรรมในรูปแบบไหน
โดยกลุ่มมวลชนคุณผู้ชมครับมีการยืนอยู่บริเวณด้านหน้าแนวของตำรวจนะครับ
ซึ่งเนี่ยฮะลักษณะของตำรวจเนี่ยก็จะนั่งอยู่บริเวณพื้นที่ลักษณะแบบนี้นะครับ
บางส่วนนั้นนำเอาดอกกุหลาบเนี่ยฮะดอกกุหลาบเนี่ยมาวางไว้บนโล่
ที่อยู่ที่เป็นโล่ของตำรวจลักษณะนี้นะครับเป็นจำนวนหลายสิบดอกด้วยกัน
ซึ่งกลุ่มมวลชนนั้นทยอยนำเอามาวางไว้วางไว้คนละคนละดอกคนละ
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่จะ ขอบคุณทางตำรวจ
ที่อยากให้ตำรวจนั้นมายืนเคียงข้างประชาชน
นี่คือสิ่งที่ทางกลุ่มมวลชนนั้นได้บอกกับทางตำรวจนั่นเองนะครับ

ซึ่ง บริเวณจุดนี้ถึงแม้ว่าจะประกาศยุติการชุมนุมไปแล้ว
แต่มวลชนบางส่วนนั้นยังคงอยู่บริเวณพื้นที่นี้
หลายสิบคนนะครับยังไม่สามารถเดินทางออกไปได้
เพราะว่าบริเวณขวามือฝั่งของอาคารรัฐสภา
ออกอาคารรัฐสภานั้นยังมีในส่วนของกลุ่มมวลชนคนเสื้อเหลือง
อยู่บริเวณตรงจุดนั้นและอยู่บริเวณจุดนี้เนี่ยก็มีในส่วนของกลุ่มแกนนำที่ประกาศ
ขออภัยครับที่ให้สัมภาษณ์อยู่บริเวณด้านหน้ารถเครื่องขยายเสียงตรงจุดนั้นนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะพาไป ดูบรรยากาศที่ฝั่งที่จะมุ่งหน้าแยกบางโพ
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้บริเวณด้านหน้าแยกบางโพนั้นเป็นจุดที่กลุ่มมวลชน มาบริเวณพื้นที่นี้
กลุ่มมวลชนบางส่วนนั้นก็ทยอยออกให้พื้นที่ออกไปบริเวณพื้นที่ตรงแยกบางโพ
ซึ่งก่อนหน้านี้แกนนำประกาศบนเวทีนะคะว่าไม่แนะนำให้ใช้บริเวณทางด้านแยกของแยกบางโพ
เนื่องจากกลุ่มมวลชนที่เป็นกลุ่มเสื้อเหลืองนั้นอยู่บริเวณแยกบางโพอาจจะเกิดอันตรายกับกลุ่มมวลชนได้
หากกลุ่มมวลชนนั้นเดินฝ่าเข้าไปถึงแยกบางโพนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับในวันพรุ่งนี้นั้นทางกลุ่มมวลชนกลุ่มแกนนำนั้นนัดหมาย
อย่างที่บอกไปนะครับว่าสี่โมงเย็นในวันพรุ่งนี้นายอานนท์นำพาบอกนะครับว่าต้องการเป็นการชุมนุมครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ
ตรงนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากด้านหน้าอาคารรัฐสภาครับ

ถ้าฟังจากคุณภูริพัฒน์ณขณะนี้ถ้าเป็นจุดชุมนุมที่หน้าประตูรัฐสภาจุดชุมนุมหลักที่เข้าไปได้เนี่ย
ประกาศว่าพรุ่งนี้จะนัดชุมนุมใหญ่อีกครั้งนะครับ สิบหกนาฬิกาที่แยกราชประสงค์
แต่ว่าตรงจุดตรงแยกเกียรติกายตรงนั้นก็ยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มมวลชนอยู่ตรงนั้นอยู่นะฮะ
นะคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะคะ